ส่วนเมื่อคืนที่ผ่านมาทีมชาติไทยเดินทางกลับจากสหรัฐอาหรับเอมิเรตนะครับ
ในรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีถึงสุวรรณภูมิเป็นที่เรียบร้อย
แล้วก็แยกย้ายกลับไปรับใช้สโมสรเพื่อลงแข่งขันไทยลีกโค้งสุดท้ายต่อไป
ยังมีโปรแกรมนะครับสามโทรเมนต์สำคัญสำหรับรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปีนะครับ
หลังจากนี้ก็มีซีเกมที่เวียดนาม สิบสองถึงยี่สิบสาม พฤษภาคมก็แบ่งสายนะครับ
จับสลากกันเนี่ยวันที่หกเมษายน
ส่วนชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีนะครับที่อุซเบกิสถานแข่งขัน หนึ่งถึงสิบเก้า มิถุนายน
แล้วก็มีเอเชียนเกมส์ที่จีนด้วยนะครับแข่งขัน สิบถึงยี่สิบห้า กันยายน
ส่วนโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมาค้ากุญซือชุดนี้ก็ได้พูดถึงว่านักเตะพัฒนาฟอร์มการเล่นได้อย่างก้าวกระโดดนะครับ
ชนรงพรมศรีแก้วคือคนแรกที่ขอเลือกก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมการไปเล่นสเปนทำให้มีความแข็งแกร่งขึ้นจากเดิมมาก

นักเตะอายุเกินในซีเกมจะใช้แน่นอน

เพราะว่ายังมีจุดบกพร่องมากพอสมควร